บ้านปรับตัวหยุดเชื้อเพื่อชาติจนชินแล้วนะคะสำหรับนางร้ายขายาวหุ่นแซ่บขนาดนี้
แล้วเธอบอกว่าอยู่บ้านเธอเองก็มีความสุขนะเพราะว่าได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาทั้งคุณลูกแล้วก็คุณสามีด้วยนะคะ
ชีวิตตอนนี้ก็เหมือนจะลงตัวในหลายอย่าง
เอาจริงถามว่ามันแฮปปี้ไหมที่เกิดสถานการณ์แบบนี้
ก็ไม่มีความสุขหรอกค่ะแต่ว่าในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว

ทำอะไรดีอยู่บ้านเขาบอกว่าชวนกันออกกำลังกายค่ะ
ตอนนี้หุ่นดีเหลือเกินนะคะ
หุ่นดีที่ว่านี่คือคุณสามีนะส่องไปส่องมาเฮ้ยเหมือนได้สามีใหม่เลย
เพราะตอนนี้สามีหุ่นล่ำหุ่นแซ่บมาก

ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนตะลึงเหมือนกันแทบทุกบ้านเลย
ก็คือเรื่องของค่าไฟค่ะหลายบ้านพุ่งปรี๊ดนะคะ

อาจจะเพิ่มขึ้นบ้างเพราะว่าอากาศมันร้อน

พี่อ๋อมเขาว่าเป็นเรื่องธรรมดาจ้า
อยู่บ้านทำอาหารเลี้ยงลูกยี่สิบสี่ชั่วโมงอย่างนี้ค่ะ

พี่เอเปลี่ยนไปมากเปลี่ยนไปในทางที่ดีใช่ไหมคะ

ดูแลตัวเองแต่ว่าคือช่วงนี้คือทุกอย่างมันปิดหมดใช่ไหมคะ
เราก็ออกกำลังกายอยู่บ้านบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ

ค่าไฟที่บ้านแพงทุกเดือนอยู่แล้วค่ะ

คือไม่มีเดือนไหนที่มันลดลงเลย
มันมีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกเดือนเลยค่ะ

คือเปิดแอร์ทั้งวันอยู่แล้วอย่างนี้ค่ะ
ส่วนเรื่องตัวเลขคนติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ลดลงนี้นะคะ
พี่อ๋อมบอกว่าเห็นแบบนี้ก็อย่าเพิ่งประมาทนะคะ
คนไทยตั้งกาดสู้กับศึกโควิดสิบเก้ากันต่อค่ะ

จะกลับมาได้ยิ้มกันสดใสอีกครั้งแน่นอนจ้า

แล้วก็ปรับตัวปรับวิธีการใช้ชีวิตใหม่นะคะ
อยู่กับมันให้ได้เอาเป็นว่าอยู่กับมันให้ได้นะคะ

คือในเมื่อมันแย่สุดมันต้องกลับมาดีสุด

คนไทยเนี่ยก็มีน้ำใจทุกคน

ทุกคนพร้อมที่จะช่วยเหลืออยู่แล้วนะคะ
ก็ขอให้ทุกคนคือส่งกำลังใจให้ทุกคน
ก็ขอให้ผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยดี

แล้วก็แบบมีชีวิตที่ดีขึ้นเยอะเลย

เชื่อว่าหลายคนก็รอคอยวันดีที่จะกลับมาเหมือนกันค่ะ